เชื่อของไทยเราแต่เดิมมันมีหลากหลายความเชื่อมาก
อย่างเช่นเรื่องของการบูชาหนังหน้าครูเคยได้ยินกันไหมคะ
แล้วเขาบูชาเพื่ออะไรไปดูค่ะ

ด้วยความเคารพนะอาจจะดูแบบน่ากลัวนะ
ใช่แต่ว่าเดี๋ยวเล่าสู่กันฟังเพราะว่ามันก็เป็นเรื่องราวความเชื่อเนาะค่ะ
นี่คือหนังหน้าครูค่ะ
มีไว้เพื่อบูชาบรมครูขอพรขอความสำเร็จ
ต้องย้ำคุณผู้ชมนะว่านี่เป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ
วิจารณญาณในการรับชมนะคะและทั้งหมดที่เราให้คุณผู้ชมดูในคลิป
เป็นใบหน้าของครูบาอาจารย์ที่มีหลากหลายสายเลยค่ะ
มนต์ดำสายขาวสายดำพระเกจิฤษีซึ่งครบเลย
ในสมัยก่อนนะคะมีการสั่งเสียลูกหลานลูกศิษย์
ให้นำมาเก็บรักษาเอาไว้นั่นเอง
ส่วนคนที่จะนำมาเก็บจะนำมาบูชาได้
จะต้องเป็นลูกเป็นหลานหรือเป็นลูกศิษย์ผู้สนิทใกล้ชิดเท่านั้น
อายุของหนังหน้าครูที่เราดูเห็นกันไปไม่น้อยนะคะ
ต้องบอกว่าน่าจะตั้งแต่สมัยอายุทยา
คุณยาวนานมากและต้องบอกคุณผู้ชมว่า
เป็นหนังหน้าจริงของครูที่เสียชีวิตไปแล้ว
มันเป็นเรื่องราวความเชื่อของคนรุ่นเก่า
ที่ส่งต่อสืบทอดกันมาถึงปัจจุบัน
ต้องย้ำว่าความเชื่อเรามีหลากหลายรูปแบบ
เขาก็เชื่อว่าการที่เราบูชาครูหรือเคารพครู
หรือกระตันยูกระตะเวทีต่อครูบุรพาจารย์
มันก็จะทำให้เราเจริญก้าวหน้าทางด้านหน้าที่การงาน
ประสบความสำเร็จในชีวิตเป็นความเชื่อ
ส่วนบุคคลใช้วิจารณญาณในการรับชม